อากาศในการเชียร์ทีมฟุตซอลหญิงนะครับในการลงเล่นแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งเราคาดหวังว่าเราจะเป็นแชมป์ในบ้านแล้วก็เจอโปรแกรมที่ถือว่าเป็นโปรแกรมหนักในการเจอกับญี่ปุ่น
ซึ่งจริงเราไม่กลัวนะครับเพราะเราเคยชนะเขามาแล้วในรายการเอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกม
แต่สุดท้ายนะครับเราพลาดท่าแพ้ในบ้านแบบได้ใจครับ
เป็นเกมที่สู้เต็มที่แล้วก็เล่นกันสนุกมากนะครับ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่มีมาตรฐานครับ
คือเขาจะไม่เล่นแบบที่แพ้แล้วเสร็จแล้วกลับมาไม่ได้
เขาจะกลับไปแก้ไขแล้วก็ สามารถที่จะเป็นญี่ปุ่นทีมเดิมนะครับที่เล่นได้อย่างแน่นอนครับ
แล้วพวกเขาก็ได้ประตูขึ้นนำทีมไทยไปก่อนครับเริ่มเกมไปเพียงแค่สี่นาทีนะครับ
ทางมิโอจ่ายให้กับทางอีกาวาเรียวครับ
จากนั้นจังหวะสำคัญของเกมก็มาถึงครับนาทีสิบเอ็ดมุทิตาเสนครามเนี่ยไปดึงทางแอนนาอาบิชิโร่นะครับ
จังหวะหลุดเดี่ยวแล้วก็โดนใบแดงไล่ออกต้องเล่นเพียงแค่สี่คนในช่วงเวลาสองนาที
แต่ว่าช่วงเวลานี้นะครับไทยผ่านไปได้นะครับไม่เสียประตูเพิ่มให้กับญี่ปุ่นครึ่งแรกญี่ปุ่นนำ หนึ่งศูนย์
จากนั้นครับประตูที่รอคอยครับ พีเรียดที่สองสาวไทยแก้เกมมาดีขึ้นครับเสมอหนึ่งหนึ่งนาทีสามสิบจากเจนจิราบุปผาครับ
และถัดมาอีกสามนาทีจากจังหวะลูกเตะมุมครับ

ทางอีกุชิมิกะเนี่ยจ่ายเข้ามาแล้วก็เป็นทางคาโตะ
มาซามิครับยิงเข้าไปญี่ปุ่น
เอาชนะด้วยสกอร์นี้ครับ สองต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบชิงนะครับ
ไปเจอกับอีรานที่ชนะเวียดนาม
ก็จะชิงกันวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม
ส่วนไทยชิงที่สามเจอกับทางเวียดนามนะครับ
ในวันเดียวกันช่วงเวลาบ่ายสามครับ
ส่วนผลนะครับพรีเมอร์ลีกอังกฤษนัดรองสุดท้ายนะครับ
ทำให้จบอันดับสองในระดูการนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว
คือเมื่อวานเล่นแบบต้องการหนึ่งคะแนนเพื่อความชัดเจนเลยนะครับ
หลังจากที่จบแล้วนะครับเกมนี้เนี่ย

ดาวเตะทีมชาติประตูเกตของเรียมาริดนะครับ
ก็กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในโลกจินตนาการเรียบร้อย
หลังจากที่มีการเปิดตัวซีรีส์การ์ตูนแอนิเมชั่นทางทีวีที่ชื่อว่า
สมัยเป็นพระเอกในเรื่องคนกลางนั่นนะครับ
ก็หน้าเหมือนโรนันโดนะครับทำมาแบบยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ
ความเป็นซูเปอร์สตาร์ของโรนโดนี้ขายได้ในทุกอย่างครับ
และเน้นย้ำกันสำหรับโปรแกรมในการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนะครับ
จะต้องเจอกับทีมชาติจีนในวันเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับจะถ่ายทอดสดนะครับ

แล้วก็จะเริ่มคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ